แม่ค้ายำแหนมทอดกับพ่อค้าบะหมี่
เรื่องอะไรไปดู ค่ะ จอดเอียงสักหน่อยดิเวลาเขาถอยรถออกนะ เอ้าแล้วเวลาคุณจะถอยออกทำไมไม่ มึงอยู่ไหนมึงสร้างปัญหาที่นั่นมึงอยู่เตาปูน

ลักษณะเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นอยู่ติดกันค่ะ

แล้วก็คือเขามาบอกว่าให้เธอเลื่อน
ก็บอกเอาเธอจอดอยู่หน้าบ้านทำไมจะต้องเลื่อน
เพราะว่าทางฝั่งนู้นมีรถเข็นขายบะหมี่ไง

เธอบอกว่าเธอก็ทะเลาะเบาะแว้งกันกับภรรยาของผู้ชายในคลิปมาหลายครั้งแล้ว บ้านอื่นไม่เห็นมีปัญหาเลยมีบ้านเนี้ยมีปัญหาอยู่หลังเดียว ไปคุยกับฝ่ายชายหน่อยนะคะนายปรีชาอยู่พัฒน์ก็บอก ค่ะ
บอกว่าเออภรรยาผมกับนางกุญชรก็มีปัญหากันบ่อยแหละเมื่อเช้าวานเนี้ยผมมาบอกกับแฟนนางกุญชรไว้บอกว่า

หัวรถมันจะไปชนกับท้ายมอเตอร์ไซค์นางกุญชร

ตีกันอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละค่ะ
คือตอนนี้แจ้งความแล้วแต่ตำรวจไม่รับแจ้งความนะคะ

คือจริงอยู่แล้วว่านางกุญชรไม่ได้จอดล้ำไปบ้านใครเลยนะ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดถุยหน้าบ้านเธอถูกต้องทุกอย่าง

มันถอยมุมอื่นองศาอื่นได้หรือเปล่า
หรือว่าถ้าเขยิบเบี่ยงจากจอดแนวนอนเป็นแนวตั้ง

คือเพื่อนบ้านมันต้องอยู่กันไปอีกนานนะคะ ปรึกษา
ปรึกษากันว่าจะทำยังไงกันดีจะได้อยู่ด้วยกัน